ความคืบหน้านะคะกรณีเมื่อวานี้ที่เรานำเสนอไป
ก็คือมีกลุ่มผู้ชายห้าคน

ที่ปฐุมธานีเนี่ยนะคะบอกว่าจะขอเข้าตรวจค้นยาเสพติด
หลังจากนั้นคือตรวจพบหรือไม่พบยาเสพติด

ก็มีการออกหมายจับก่อนหน้านี้ไปห้าคนแล้ว
ทีนี้มีการออกหมายจับเพิ่มเติมอีกสองคนนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมิทสารอดค่ะ
ซึ่งเป็นผู้กำกับการสพคูคศ

สำหรับกรณีที่กลุ่มชายชะกันห้าคน

ที่อำเภอลำลูกกานะคะจังหวัดปฐุมธานี
ขู่กันโชคทรัพย์เอามูลค่าไปหลายแสนบาท

และหลังจากเกิดเหตุพนักงานสอบสวน

ในจำนวนนี้บอกมีตำรวจร่วมอยู่ด้วยสองนาย

ขออนุมัติศาลออกหมายจับเพิ่มอีกนะจาก ห้า คนนี้เป็น เจ็ด คนนะคะ
คนที่ออกเพิ่มคือดาบตำรวจธีรยุทธ์จันมี
และนายพรพิชัยเจริญสุขหรือว่าบอย
นายบอยเป็นอดีตตำรวจอาสาสมัครของสพคูคศ
นอกจากนี้นะคะมีการถอนหมายจับหนึ่งหมาย
คือการถอนหมายจับนายธนดลรุ่งแสงนักธุรกิจ
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยและถูกออกหมายจับไปก่อนหน้านี้ค่ะ
อธิบายให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้คือก่อนหน้านี้เนี่ยหลังเกิดเหตุปุ๊บ
ตำรวจก็ขอสารอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องสงสัยห้าคนด้วยกัน
ผู้ต้องสงสัยหนึ่งในห้าพอตรวจสอบไปตรวจสอบมาปรากฏว่า
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็เลยถอนหมายจับออกมา
เพราะฉะนั้นเหลือล็อตแรกสี่คน
แล้วก็วันนี้เนี่ยออกหมายจับอีกสองคนรวมทั้งสิ้นตอนนี้เนี่ย
มีผู้ต้องหาในคดีนี้หกคนด้วยกัน
ใช่ค่ะสรุปแล้วตอนนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องหกคนเอาเบื้องต้นก่อน
แต่ว่าจะมีอีกนะคะจะมีอีก
หนึ่งในหกคนถูกจับกลุ่มตัวไว้ได้แล้ว
แต่ว่า ห้า คนนี้ยังอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มนะคะ
ย้อนดูรายละเอียดของคดีนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบแปด เมษายน
ผู้เสียหายสี่คนเขาแจ้งความร้องทุกข์นะคะ
กับสพคูคศบอกว่าถูกชายชะกันห้าคนอ้างเป็นตำรวจ
บุกไปค้นบอกขอค้นเรื่องยาเสพติด
ก่อนที่จะขู่กันโชคทรัพย์เอาไปหลายแสนบาท
ต่อมาชุดสืบสวนสพคูคศอนุมัติหมายจับห้าคนแรก
ชุดแรกในห้าชุดนี้ก็มีตำรวจนะ
เปิดเผยชื่อคือร้อยตำรวจโทเฉลิมชัยสุธิบุตร
อีกหนึ่งนายคือดาบตำรวจสมบัติสนั่นเอื้อ
ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสนประเวท
นายประสิทธิ์อ่องเอี่ยมนายธนดลรุ่งแสง
อันนี้ถอนหมายจับออกไปนะคะและอีกหนึ่งคน
นายพรศักดิ์สาวพงศ์หรือหนึ่งคนนี้
นายพรศักดิ์คนนี้ถูกจับกลุ่มตัวได้เมื่อวานนี้
แต่ทีนี้ตำรวจบอกว่าน่าจะมีคนร่วมขบวนการอีก
เยอะกว่านี้อีกสรุปตอนนี้มีหกนะคะ
แต่ว่าจะมีเพิ่มอีกกี่คนเดี๋ยวต้องดูกันต่อค่ะ